คุณผู้ชมครับช่วงนี้ใครจะออกเดินทางท่องเที่ยว
ยังคงต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
รวมไปถึงต้นสัปดาห์หน้าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ
เพราะว่าปัจจัยต่างที่เข้ามามีบทบาทในเมืองไทยของเรา
เป็นปัจจัยที่เข้ามาแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็ว

ยุลูกนี้มีการก่อตัวขึ้นแล้วก็มีการเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยนะครับ
แต่ว่าอากาศเย็นที่มีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
ในช่วงวันสองวันหลังจากสุริยุปราคา
ก็ทำให้พายุลูกนี้นั้นค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
ดังนั้นการเข้ามาเร็วออกเร็วก็จะทำให้การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้น
หลายจุดหลายพื้นที่การเปลี่ยนแปลงในช่วงเช้ากับช่วงค่ำแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ
นี่คือการคาดการณ์อากาศเย็นที่จะค่อยมีการแผลลงมาปกครุมเมืองไทยของเรา
ก็จะสังเกตว่าสีที่เป็นแดงส้มเนี่ยนะครับ
ค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ต่อเนื่องไปถึงต้นสัปดาห์นะครับ
ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบน
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนอากาศก็จะเริ่มเย็นลง
ส่วนบริเวณตอนกลางของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
จากก่อนหน้านี้ที่มีหมอกปกคลุมก็จะทำให้หมอกเหล่านี้หายไป
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตอนบนส่วนตอนล่าง

เป็นจุดแรกที่ได้รับอิทธิพลจากกระแสลมหนาวที่พัดเข้ามา
ก็จะทำให้อุณหภูมินั้นต่ำกว่า ยี่สิบ องศาในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
มีโอกาสต่ำสุดที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศา
กรุงเทพก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นนะครับในช่วงเช้า
ส่วนพื้นที่ภาคเหนืออยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศาในพื้นราบ
ส่วนตามยอดดอยยอดภูมีโอกาสเจอกับน้ำค้างแข็งนะครับ
จะทำให้จุดดังกล่าวนั้นอากาศเย็นลงอย่างรวดเร็ว
ใครที่จะเดินทางขึ้นไปบนยอดดอยก็อาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่านอกจากมีเรื่องของอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้ว
ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนั้นสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ

ใครที่จะต้องเดินทางขึ้นตามยอดเขาตามหน้าผาต่าง

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับพม่านะครับ

สำหรับใครจะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวนี้